สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชีวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
วันนี้นะคะแฟนๆฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะต้องส่งกำลังใจให้กับสองสโมสรตัวแทนทีมชาติตัวแทนของสโมสรไทยนะคะ
ที่จะลงแข่งขันฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนะคะเพื่อคว้าตั๋วเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มค่ะ
เริ่มที่ชลบุรีนะคะต้องพบกับทีม เอฟ ซี โตเกียวค่ะทีมอันดับที่สี่ของเจลีก
สภาพความพร้อมนะคะตอนนี้ทีมฉลามชนมีปัญหาเล็กน้อย
เนื่องจากว่าชนินแซ่เอียะยังไม่ฟิตสมบูรณ์ รวมถึงโรดิโกเวอริจิโอที่ต้องเช็คความฟิตจากอาการป่วยค่ะ
โดยในเกมนี้นะคะเทิดศักดิ์ใจมั่นกุนซือของทีมฉลามชลก็ยืนยันนะคะ
ว่าจะส่งปกเกล้าอนันต์ลงสนามเป็นเกมแรกโดยจะทำเกมร่วมกับประกิตดีพร้อม
แล้วก็คิมซองโฮที่เคยคว้าแชมป์รายการนี้กับซองนำเมื่อปี สองพันสิบ ค่ะ
ไปดูที่คู่แข่ง เอฟ ซี โตเกียวนะคะ สภาพความพร้อม ถือว่าสมบูรณ์ค่ะสภาพเริ่มสวยจริง
เนื่องจากว่าฤดูการใหม่ของเจลีกยังไม่เปิดฉาก
เกมนี้เจ้าถิ่นก็จะนำมาโดยโชยะนากาจิมะนะคะเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม
ศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี แล้วก็ฟรานซิสโกซันดาซ่าค่ะดาวยิงชาวสเปน
โดยเกมคู่นี้นะคะจะแข่งขันกันที่โตเกียวสเตเดียมค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เกมนี้ค่ะกิเลนผยองก็จะไม่มีดัสกรทองเหลาที่ติดโทษแบน แล้วก็ทริสินแดงดาที่ไม่ได้เดินทางไปด้วยเนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หลัง
แต่อาทิตย์ดาวสว่างกองหลังตัวเก่งก็จะพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมค่ะ ส่วนแดนกลางนะคะก็จะนำมาโดยสามประสานทีมชาติไทย อย่างธนบุญเกษารัตน์สารัตน์อยู่เย็น และก็ชนาธิปสรงกระสินธ์โดยมีกองหน้าตัวเป้าเป็นจูเนียร์เนเกราค่ะ
ด้านทีมเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ของจีนนะคะก็มีกุนซือสเวนโกรันอิริกสันค่ะเกมนี้สภาพทีมไม่สมบูรณ์ค่ะจะไม่มีซุนเซียงอดีตแบ็กทีม พี เอส วี ไฮโดเฟนที่ตอนนี้มีปัญหาอาการบาดเจ็บและก็ยังต้องรอเช็คความฟิตของสองกองหน้านะคะอย่างกิยานาซาโมอาแล้วก็เอลเคสันค่ะ
สำหรับเกมคู่นี้นะคะก็จะแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่เซี่ยงไฮ้สเตเดียมผู้ชนะก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม G ค่ะ